กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะฮะมีคลิปที่ทำให้ดูแล้ว
รู้สึกหดหู่เลยนะฮะ ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวในครอบครัวนะคะ
คุณผู้ชมลูกสาวเนี่ยตีพ่อด่าพ่อแท้
แล้วพ่อก็อายุมากแล้วอะคนแถวนั้นนะคุณ
ไม่กล้าไม่กล้าที่จะเข้าไปยุ่งอยากให้หน่วยงานเนี่ย
เข้าไปจัดการหน่อยเดี๋ยวดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ ครับ
ผู้หญิงน่ะคุณป้าเสื้อสีชมพูแล้วก็ใส่เหมือนผ้ากันเปื้อนข้างหน้า

เห็นไหมกำลังตะโกนด่าผู้ชายสูงอายุที่นั่งอยู่หน้าร้านขายของเนี่ย
แล้วก็ด่าด้วยคำหยาบเหมือนกับไม่พอใจอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะแล้วก็ชี้ไม้ชี้มือเนี่ยนะคะทีนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
นำคลิปมาโพสต์แล้วก็เขียนข้อความเอาไว้ด้วย
เขียนว่าต่อต้านความรุนแรงในครอบครัวทุกกรณี
ทรพีต่อว่าเสียงดังตีพ่อตัวเองพมต้องลงแล้ว
ลูกทรพีตีพ่อเป็นเรื่องปกติก่อนผู้เขียนจะอัดนางตีพ่อไปแล้วด้วย
ใกล้เคียงเอือมระอาแต่ไม่กล้ายุ่งเรื่องครอบครัว
คิดว่าต้องหาใครสักคนช่วยเหลือสงสารพ่อจัง
และสงสารนางด้วยคงมีปัญหาทางอารมณ์
หมายถึงลูกนะผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีชมพู
แล้วก็เขียนในข้อความบอกว่าวันนี้ฉันทนไม่ไหวจริง

แล้วเรื่องนี้เนี่ยคนก็มาแสดงความคิดเห็นเยอะ

บางคนดูคลิปแล้วก็แบบร้องไห้นึกถึงพ่อตัวเอง
หดหู่กับภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
แล้วบางคนบอกว่าการที่ลูกทำกับพ่อแบบนี้
เป็นแม่ค้าขายของนี่แหละค่ะ
ตีพ่อตีแม่แบบนี้จะหากินไม่ขึ้น
อยากให้หน่วยงานนี้ลงไปตรวจสอบหน่อยนะคะ